ช่วงที่รอเนี่ยเราหาอะไรทำกันสักนิดหนึ่ง

เราเพิ่งเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจไม่ได้มาก

เราก็เลยใช้วิธีอะไรฮะทีมข่าวของเราเนี่ย
ใช้วิธีทางโหราศาสตร์
เป็นเรื่องแบบอยากให้คุณผู้ชมดูเพลินกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปขอความรู้จากหมอดู
ให้ดูโงเห้งของทั้งหมวดจรูน
แล้วก็คุณครูปรีชาหน่อยเปรียบเทียบว่า
ใครมีลักษณะอย่างไร
น่าจะมีนิสัยแบบไหน

ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
แถววัดโสมณัฐราชวรวิหาร
ไปสอบถามนางจุธามาสมณีฤทธิ
เป็นอาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ย

เอาภาพไปให้ครูให้อาจารย์วิเคราะห์
อาจารย์จุธามาศมีความเชี่ยวชาญกว่า สิบห้า ปีนะ
เมื่อไปถึงพบว่าอาจารย์ตอนที่ภาพที่เห็นก็กำลังสอนวิชาโหราศาสตร์ให้กับนักเรียนอยู่นี่แหละ
เอาภาพของหมวดจรูนกับครูปรีชาไปให้ดู

ครูปรีชามีรอยยิ้มที่จริงใจ

คิ้วรูปทรงโค้ง

ขอดูครูปีชาก่อนได้ไหม

และหากจะทำการใดต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
วิเคราะห์แบบนี้วิเคราะห์ฟังแบบนี้
ไปฟังเสียงอาจารย์วิเคราะห์เพิ่มเติมถึง
ห่วงจุ้ยโงเห้งของคุณครูปรีชาค่ะ
ครูปรีชานะคะจริงๆแก้มอ้วน
มีตังหน้าผากกว้างฉลาดเฉลียวนะคะ
แต่รอยยิ้มจริงใจนะคะแต่ดูดีๆสิคะ
คิ้วโก่งนะคะ คิ้วตรงนี่คนซื่อ
คิดอะไรนี่ต้องมีเล่เหลี่ยม
ถึงจะคิดไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
แต่ถามว่าโงเห้งของอาจารย์ปีชาเป็นยังไง
นะคะ ก็เป็นคนหัวล้านเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาด
ทำอะไรนี่ต้องใช้ความคิดใช้อะไรรอบคอบนิดนึงนะคะ
แล้วก็ถามว่า ข้อเสียนะคะ
ข้อดีคืออาจารย์พูดว่าแก้มใหญ่มีเงินมีทรัพย์
ข้อเสียคือคิ้วคิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ
คิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะคะ ต้องดูดีๆนิดนึงค่ะ
แต่ลักษณะคำพูดนะคะคำพูดก็เป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ
เราถ้าเขามีความลับอะไรก็เก็บแน่นเก็บสนิทนะคะ
ก็เป็นการเวลาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะการพูดเนี่ยเก็บความรู้สึกค่ะ
คิ้วของครูปรีชาเห็นไหมคะ จะเป็นคิ้วโค้งนะคะ
คิ้วโค้งนี่มีเล่ห์เหลี่ยมมีมีมีมีแผนทำอะไรมีแผนนะคะมีแผนกว่าค่ะ
ครูปรีชานะคะอ่า
นี่ในส่วนของคุณครูปรีชานะฮะ
ไหนตะก่อนบอกว่าคิ้วโก่งดั่งคันศรจะสวยไม่ใช่เหรอฮะ

เอาให้ตรงเป๊ะเลยนะคุณนะ เอาให้ตรงเป๊ะเลยนะ
เป็นไม้กระดานวางอยู่บนลูกตาสองลูกเลยนะ
เป็นไม้บรรทัศน์เลยนะวางท่าให้เห็นเลยนะ

เราก็ถามอาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์ดูของครูปรีชาไปแล้ว
อาจารย์ดูของหมวดจรูนหน่อยได้ไหม
ดูคิ้ว ดูข้อดี ดูข้อเสีย ดูซิมีอะไรบ้าง
ฟังกันหน่อยว่าอาจารย์จุธามาศพูดถึงในส่วนของหมวดจรูนว่าอย่างไรนะครับ
ดูผิวเผินนะคะ หมวดจรูญเป็นคนซื่อนะคะ แววตาซื่อเอ่อ
ลักษณะรวมๆอะนะคะนิ่งๆซื่อๆเหมือนคน
เราจะเรียกภาษาไทยเราเรียกว่าคนบ้านๆใช่ไหมคะ
แต่ดูให้ลึกๆนะคะเขาตาเอกตาเอกบางทีก็ไม่จริงใจกับคนนะคะ
แล้วก็ข้อเสียนะคะบางทีดูดูดีๆนะคะหน้าเอียงนิดนึงเหมือนกันนะคะ
คนหน้าลักษณะรูปหน้าโครงหน้าตรงเนี่ยจะมีความซื่อสัตย์มากกว่านะคะ
โครงหน้าเอียงนี่ก็ก็มีความมีความมีความลับนิดนึงนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้คะแนนสองคนเท่าๆกันนะคะ
ในความดีของของหมวดจรูนนะคะมองผิวเผินมองภายนอกเนี่ย
ก็เหมือนเป็นคนซื่อนะคะดูแววตาก็ดูแววตาก็เหมือนซื่อๆจริงใจ
แต่ลักษณะลูกตาเหมือนคนมีเล่ห์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็โครงหน้าก็เบี้ยวนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้น
แต่เวลาพูดเนี่ยพูดอะไรก็พูดแบบไม่ได้ไม่ได้พูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะ
ไม่ได้ฉะฉานออกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความลับด้วย
คิ้วของหมวดจรูนเนี่ยตรงนะคะคิ้วซื่อกว่าแต่ว่าคิ้วแตกนะคะ
อืมนั่นเป็นลักษณะโงเห้งบนใบหน้า บนใบหน้า
เอาชื่อพยันชนะตัวแรกมาวิเคราะห์ก็คือชื่อจริง
ของทั้งหมวดจรูนแล้วก็คุณครูปรีชามาวิเคราะห์ตามโหราศาสตร์พม่านะ
พบว่าตัวอักษรปปลาซึ่งก็หมายถึงอาจารย์ปรีชา
เป็นคนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศแต่ไม่มีโอกาสได้เงิน
สำหรับปีนี้นะอาจารย์วิเคราะห์สำหรับปีนี้
ส่วนอักษรจอจานก็คือทางฝั่งของหมวดจรูนนั้น
หลุมขุมทรัพย์มีโอกาสได้ใช้เงิน
แต่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่าง
วิเคราะห์เรื่องของโงเห้งแล้ว
ฟังการวิเคราะห์อีกสักทีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวอักษรนะคะ
จอจานเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์พม่านะคะ
เราจะเรียกว่าจอจานเป็นดาวขุมทรัพย์
ตกหลุมขุมทรัพย์ดาวอังคารนี่ตกหลุมขุมทรัพย์
ได้เงินได้ทรัพย์แต่มันต้องตกหลุมไงคะ
ต้องถูกบีบถูกบังคับเช่นคนบางคนเนี่ย
ถูกบังคับให้เซ็นค้ำประกันหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เขาเรียกว่าถูกบังคับทีนี้เงินที่ได้มา
กว่าจะได้มาต้องถูกบีบถูกบังคับใช่ไหมคะ
แต่ตกหลุมขุมทรัพย์ไหมตกหลุมขุมทรัพย์แน่นอนนะคะ
มีโอกาสได้เงินนะคะ แต่ถามว่าแล้วปอปลาล่ะ
ปลาเป็นดาวอธิบดี มีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
มีเกียรติเช่นว่าคนบางคนนี่ได้แม่ดีเด่น
ได้โล่ได้อะไรเงี้ยได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์นะคะ
เพราะฉะนั้นปอปลาเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์นะคะ
ตอบว่าคุณได้เป็นดาวอธิบดีมีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง
แต่มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ตังค์ค่ะ
แต่ถ้าคดีนี้ยืดเยื้อไปไม่แน่นะคะ

ถ้าปีหกสอง ปีหกสอง ปอปลานี่เป็นดาวราชาโชค

ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้จบลงตัวนะคะ

ครับอาจารย์

รอ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ วันที่ตำรวจแถลง
จากแนวทางการสืบสวนสอบสวน
แต่ถ้าจะขึ้นสารอะไรอย่างไรต่อจะสู้คดีอย่างไรต่อ

สำหรับคดีหวย สามสิบ ล้าน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวทำคิ้วตรงก่อน

เบี้ยวก็ได้ปากจะได้ตรงกับใจไง

แล้วถ้าคุณอยากจะตกหลุมขุมทรัพย์
คุณต้องเปลี่ยนชื่อเป็นจุพัสลา จอจาน
ก็เป็นสีสันข่าวที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เพราะว่าเรื่องของหวยสามสิบล้านเราก็เครียดกันมาอยู่หลายเดือนแล้ว